ความคืบหน้าเรื่องของการที่จานิวถูกทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
หนึ่งเดือนโดนทำร้ายร่างกายสองครั้งเนี่ยนะคะล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะ
พลตำรวจโทสุธิพลวงปิ่นผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวความคืบหน้าของคดีนะคะ
คือพบชนบอกว่าก็ดูภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้แหละ
ประกอบกับไปสอบปากคำพยานทั้งหมดเนี่ยแปดปากสอบไปแล้ว
ก็เลยมีการสเก็ตภาพคนร้ายสองในสี่คนร้ายตอนนี้สเก็ตภาพได้แล้ว
ส่วนประเด็นการทำร้ายร่างกายตอนนี้พุ่งเป้าไปเรื่องของความเห็นต่างทางการเมือง
ประเด็นเรื่องของการทำร้ายร่างกายเพื่อชิงทรัพย์อันนี้ตัดทิ้งไปนะคะ
เพราะว่ารักษณะพฤติกรรมพฤติการของคนร้ายที่มาก่อเหตุ
วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยมันคล้ายคลึงกับวันที่ สอง มิถุนายนที่ผ่านมา
จานิวถูกทำร้ายร่างกายซึ่งครั้งนั้นก็ไม่ได้มีการแย่งชิงทรัพย์ไปนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนี่ค่ะ
คุณผู้ชมควงคู่ลูกชายออกมาตั้งโต๊ะลักษณะแฉ
แฉว่ามีนายตำรวจนั่นแหละเป็นคนให้ที่พักพิงคนร้ายสองในสี่คนร้าย
เรื่องนี้พบชนก็พูดถึงเหมือนกันนะคะเมื่อวานนี้
พบชนบอกว่าก็เป็นสิทธิ์ของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง
ที่จะวิเคราะห์วิจารณ์วิพากษ์ไปต่างนานา
ในฐานะที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมเป็นอดีตข้าราชการตำรวจ
แต่ถามว่าจะเชิญมาให้ปากคำในฐานะพยานไหมก็คงไม่
เพราะพบชนบอกว่าคดีนี้ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน
ที่เป็นประจักษ์พยานเท่านั้นฟังเสียงพบชนค่ะ การ
และนักกิจกรรมกว่า ยี่สิบ คนเข้าไปยื่นจดหมาย
ผนึกถึงพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
รวมถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบิ๊กป้อมกับบิ๊กแป๊ะนะ
ก็เข้าไปยื่นที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยนะคะ
บอกว่าให้คุ้มครองสิทธิเสรีภาพนักเคลื่อนไหวการแสดงออก
และการชุมนุมทางการเมืองอย่างสงบด้วย
และอยากให้ดูแลไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
รวมถึงมีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ค่ะนี่ไง
ก็คือเอาพัดเหมือนคล้ายพัดนะคะแต่ว่า
สกรีนเป็นรูปหน้าตัวการ์ตูนจานิวเอามาสวมเอามาบังไว้ที่หน้า
แล้วก็เขียนข้อความว่าเราทุกคนคือจานิว
ที่เขียนข้อความบอกว่าเราทุกคนคือจ่าดิว
พยายามที่จะแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ว่า
จาดิวถูกทำร้ายร่างกายเพราะฉะนั้นใครที่เคลื่อนไหวทางการเมือง
ก็อาจจะถูกทำร้ายร่างกายแบบจานิวแบบนี้ได้นะคะ
ทีนี้นี่ค่ะคุณผู้ชมคุณแม่ของจานิวนางพัฒนารีชาญกิจ
เมื่อวานนี้เดินทางไปที่การประชุมสภาผู้แทนราษฎร
ที่สำนักงานใหญ่ ที โอ ที นะคะไปยื่นหนังสือให้กับฝากฝั่งพรรคฝ่ายค้าน
เรียกร้องให้มีการ ช่วยผลักดันกฎหมาย
คุ้มครองความปลอดภัยให้กับนักเคลื่อนไหว
เรียกร้องสิทธิความเป็นประชาธิปไตย
แล้วก็เร่งหาตัวกระทำความผิดคนที่ทำร้ายจานิว

ก็มีตัวแทนจากพักฝ่ายค้าน
ก็คือนายแพทย์ชนละนานศรีแก้วสสจังหวัดน่านนะคะ

ซึ่งจริงตอนนี้ก็มีปฏิกิริยาจากหลายฝ่าย
ที่ออกมากดดันให้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
เร่งจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
เมื่อวานในสภานี้ก็ดุเดือดค่ะคุณผู้ชม
มีการประชุมสภาพผู้แทนราษฎร

เมื่อวานนี้คนที่มีการตั้งกระทู้ถามสด
เรื่องของมาตรการในการป้องกันเหตุและติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย
ที่ทำร้ายร่างกายนักกิจกรรมทางการเมืองมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
เมื่อวานนี้มีการตั้งกระทู้ถามสด
ตั้งกระทู้ถามสดไล่ยาวเลยค่ะ
มีการนำสถิติมาโชว์ด้วยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมพฤติการการทำร้ายร่างกาย
การเอาน้ำปลาร้ามาคว่างใส่การเผารถการทำร้ายร่างกาย
คือเริ่มตั้งแต่นายเอกชัยหงกังวานนายอนุรักษ์เจนตะวานิช
ฟอร์ดเส้นทางสีแดงแล้วมาสู่จานิว
คือสามคนถูกทำร้ายร่างกายรวมสิบห้าครั้งภายในหนึ่งปี
คือคุณจิรายุห่วงทรัพย์โชว์สถิติแบบนี้นะคะ
อีกหนึ่งประเด็นเมื่อวานก็มีการตั้งคำถาม
คือคุณจิรายุพยายามที่จะบอกว่า
ปากซอยรามอินทาร้อยเก้าที่จานิวโดนทำร้าย
คือปากซอยบ้านผมคุณจิรายุพยายามบอกแบบนี้นะคะ
แล้วก็พยายามที่จะเรียกร้องให้มีการผลักดันกฎหมาย
คุ้มครองผู้ที่ เป็นนักกิจกรรมทางการเมือง
แล้วมีจังหวะหนึ่งรองประธานสภาพผู้แทนราชดร
คุณสุภาชัยโพสุเมื่อวานนี้ทำหน้าที่
ประธานสภาผู้แทนราษฎรก็มีการถามกลับ
คุณจีรายุบอกว่าปากซอยคุณจิรายุปากซอยบ้านคุณจิรายุใช่ไหม
ที่จานิวโดนทำร้ายเพราะฉะนั้นตัวคุณจิรายุเอง
ก็ระมัดระวังไว้ด้วยนี่แหละค่ะ
ก็เลยกลายเป็นประเด็นทำให้สภาเดือดเมื่อวานนี้นะคะ
คุณผู้ชมอยากให้ดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
ที่ผมบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญระดับชาติเนี่ย
โอ้พูดต่อสังคมครับประเทศไทยเราเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตย
ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพในการดำรงชีวิต
ยังไม่ทันไรเลยครับกลับมาประชาชนโดน รุมทำร้าย
ผมถามว่าเหตุการณ์มันเกิดที่ปากซอยบ้านคุณจิรยุเลยเหรอครับ
ถูกต้องครับรามอินทราร้อยเก้าเนี่ยเข้าไป ปุ๊บแต่ ท่านประธาน อย่าไปรู้เลยฮะ เดี๋ยวมีคน ไปรบกวนผม งั้น งั้น ท่านจิรายุก็ ขอให้ท่านจิรายุก็ระมัดระวังหน่อยนะครับผมก็เป็นห่วงท่านโอ้ท่าน
แล้วก็ไปเยี่ยมบ้านรองประธานสภาด้วย
โอ้ท่านประธานข่มขู่กันอย่างนี้เลยเหรอฮะ
แล้วทำไมต้องเตือนล่ะครับสสก็รู้กันอยู่แล้ว

มันมีเสียงหัวเราะเป็นเสียงขบขันว่าโอ๊ยเล่นกันแบบนี้
แต่เอาจริงในเนื้อความที่พูดกันเนี่ย

มันเป็นการข่มขู่ได้ไหม มันไม่ขำ

คุณจิรายุห่วงทรัพย์สสพักเพื่อไทย
กรุงเทพมหานครเขตคลองสามวาพื้นที่ที่จานิวโดนทำร้ายเนี่ย
มีการตั้งกระทู้ถามสดไปที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
กะว่าให้พลเอกประวิทย์มาตอบแต่พลเอกประวิทย์ไม่มาค่ะ
หมายให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็คือพลเอกชายชาญช้างมงคลมาเป็นคนตอบกระทู้ถามสด
นี่แหละก็เลยเรียกว่าพี่ช้างเพราะฉะนั้นพี่ช้างค่ะ
รองประธานสภาพูดแบบนี้ลักษณะข่มขู่ผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีอะไร
พี่ช้างต้องส่งคนมาดูแลบ้านผมด้วยนะ
ฝากฝั่งเนี่ยคุณผู้ชมอีกหนึ่งภาพฝากฝั่งนะคะ
พักการเมืองฝ่ายค้านเมื่อวานนี้ก็มีการยื่นยติ
ขอตั้งคณะกรรมการวิสามันค่ะคณะกรรมธิการวิสามัน
เพื่อตรวจสอบศึกษาติดตามการทำงานของหน่วยงานรัฐ
ต่อการถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนและถูกประทุษร้ายของประชาชน
ซึ่งยัตตินี้ก็จะมีการบรรจุระเบียบวาระวันนี้แหละค่ะ
ซึ่งมีการประชุมสภาพผู้แทนราชดรอีกวันหนึ่งนะ
มาดูความเคลื่อนไหวของจานิวเองบ้างนะฮะ
ถึงแม้ฝากฝั่งการเมืองจะเอาเรื่องนี้ไปเป็นเรื่องตอบโต้กันก็ตามเนี่ยนะฮะ

บอกว่าขอบคุณประชาชนผู้รักประชาธิปไตยจำนวนมากที่มีความเป็นห่วงในตัวผม
และยืนเคียงข้างช่วยเหลือในทุกด้าน
เผยอาการล่าสุดที่ถือว่ายังคงทรงตัวครับ
ตาและจมูกก็ยังมีเลือดซึมอยู่มีอาการเดินเซเล็กน้อย
ต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาตัว
และไม่ควรจะมีประชาชนคนไหนในประเทศนี้
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมอุดมการทางการเมืองเดียวกัน
หรือผู้ที่เห็นต่างทางการเมืองถูกกระทำแบบนี้อีกต่อไป
จานิวยังบอกด้วยว่าเขาจะกลับมาแข็งแรงในเร็ววัน
เพื่อรับใช้อุดมการประชาธิปไตย
แทนคุณของประชาชนที่มอบให้ในครั้งนี้
และทุกครั้งที่ผ่านมา
ลื่อนไหวในเฟซบุ๊ก ค่ะคุณแม่จานิวบอกว่าอยากให้จานิวเนี่ยรีบไปเรียนต่อที่อินเดียแล้วนะ
แหม่ท่านท่านรองประธานสภาก็พูดแรงเกินไปนะ